ที่เรารู้เลยก็คือวันที่สี่ตอนช่วงเย็นค่ะ เพราะว่าจริงๆมีนัดฝึกพฤติกรรมกัน แต่ว่าเขาไม่อยู่ที่ภาควิชาอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ ก็เลยตามหาแต่ก็ยังหาไม่เจอนะคะ จนถึงวันที่ห้า เราก็เลยหากันทั้งวันนะคะ
แล้วก็ก็ยังไม่เจอจนประกาศไปในเพจเผื่อว่าจะมีแบบแฟนเพจ
สังคมอย่างเงี้ยเป็นหลักจริงๆในในบริเวณที่เขาอยู่ประจำก็คือสาม สาม สามคณะเนี้ยนะคะ เราก็เดินหาตั้งแต่เมื่อวานละ
แล้วก็ในในจุดอื่นๆก็ไปมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะยังไม่ได้ละเอียดมาก
ก็คือเราไปในจุดที่คิดว่าเขาจะไปนอนที่เราเคยเจอเขาอะค่ะ
ก็ค่อนข้างห่วงเหมือนกันค่ะ
อันดับแรกก็แบบเรื่องว่าเขาเขาเขาไม่ได้กินข้าวเนาะ
แล้วก็เป็นห่วงเรื่องว่าเขาจะได้ได้รับบาดเจ็บอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าก่อนหน้านั้นไม่ได้ไม่มีไม่ได้มีอาการบาดเจ็บ
หมายถึงว่าไม่ได้มีอาการป่วยอะไร มีแค่เจ็บขา
แฟนเพจก็แจ้งเบาะแสมาว่าวันที่สี่ช่วงประมาณค่ำๆยังเห็น
ทางรปภในจุดอ่างแก้วเห็นล่าสุดคือวันที่สี่ช่วงเช้าค่ะ

เพราะว่าด้วยความที่อ่างแก้วคนเยอะอะค่ะ แล้วก็เราจะมีน้องหมาเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเรา
คือบางทีรปภอาจจะยังไม่ทันไม่ทันสังเกตว่าตัวไหนหายไปอะไรเงี้ย
คนที่แจ้งมาค่ะยืนยันว่าเป็นเตี้ย
เราก็เห็นในช่วงวันที่สี่ช่วงเย็นสี่โมงอะค่ะ
ก็เลยจากตอนแรกที่เราเจอเขาครั้งล่าสุดคือวันที่สี่เช้า
นี้ก็คือขยับมาเป็นที่เวลา สี่โมง
แล้วก็ยืนยันได้อีกจากรูปภาพที่มีคนเจอตอนทุ่มค่ะ
แต่วันที่ห้าไม่มีเบาะแสอะไรเลยตอนนี้
ถ้าพาเขาไปก็อยากจะให้ส่งข่าวนะคะ
ไม่ว่าด้วยเจตนาอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเรายัง
เรายังคิดว่าอาจจะเป็นเจตนาดีด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะแบบเป็นห่วงว่าเออกลัวเขาไม่ได้เที่ยวช่วงนี้แล้วพาไปเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า คนที่ดูแลก็ร้อนใจนะคะ ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาที่นี่ก็ ก็ร้อนใจ

ก็อยากจะให้เขาติดต่อกลับมาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับ
ขึ้นไม่ได้

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
เอ้ย
ใช่เหรอ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป